ครับวันนี้มีดาราสาวชื่อดังสามคนนะครับไปแจ้งความที่บกปอท.
เพื่อให้เอาผิดกับคนคนหนึ่งคงจะเป็นผู้ชายนั่นแหละ
แล้วก็ส่งข้อความไปหาดาราผู้หญิงทั้งสามคนนี้
นะฮะอาจจะมีอีกหลายคนด้วยซ้ำนะครับ
เพื่อหลายอย่างขอเลี้ยงดูมาให้เป็นภรรยาลับ
ให้เงินเดือนโอ้โหบอกเป็นลงเป็นล้าน
ขอซื้อชุดชั้นใน กางเกงชั้นใน
นะหนักที่สุดเนี่ย คือน้องเขาบอกว่ามันทนไม่ไหวแล้วคือเขาก็กลัว
เขาผู้หญิงไม่รู้ว่ามันจะมาถึงตัววันไหนหรือเปล่า
หรือมันจะส่งแค่ข้อความหรือว่ามันจะมาถึงตัวนี้ยุ่งเลย
คือขอซื้อเส้นขนหรือว่าขนเพชร
บอกให้เส้นละสี่แสน ก็ไม่รู้มันจะพูดจริงหรือว่าพูดไม่จริง โอ้โห

แล้วสิ่งที่กลัวมากเลยก็คือนักแสดงทั้งสามท่านบอกว่า
คนนี้บอกว่าเดี๋ยวจะตามไปทุกที่

แล้วเขาเป็นคนบุคคลสาธารณะไง
ไม่อย่างนั้นเขาต้องโอ้โหระแวงกันตาย

ทั้งสามนักแสดงนี้นะครับก็คือ
มิ้งทรินดากรรณสูตรนะฮะ
มีเกรสพัสสิตาอธิอนันตศักดิ์

ซึ่งวันนี้เดินทางไปพบพันธมตเอกสุริวัตรดีพอ
ที่กองบังคับการปอทนะฮะ
ปราบรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยีนะฮะ
เพื่อแจ้งความกรณีถูกคุกคามทางเพศ
ดาราสาวทั้งสามคนบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง
ส่งข้อความมาก่อกวนและคุกคามทางเพศ

จนเกิดความกลัวต้องมาแจ้งความ
เดี๋ยวดูนะครับว่าทั้งสามคนนี้นะครับ
เจอข้อความคุกคามยังไงบ้าง
อย่างมิ้งทรินดาบอกว่า คนร้ายคนนี้
โดยเสนอเงินหนึ่งล้านสองแสนบาท

แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นภรรยารับกันเนี่ย
ต้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลก่อนนะ
แล้วก็มีข้อเสนอคือเดือนนึงเนี่ย
จะขอเจอสามครั้งเพื่อมาอยู่ด้วยกัน
ร่วมหลับนอนกันอะไรแบบนี้ นะฮะ
แล้วก็ขอซื้อชุดชั้นในของเธอ
รวมถึงขนเพชรด้วยในราคาแบบหลักหมื่นนะ

เขาก็ปฏิเสธอะไรไปนะครับแล้วก็บล็อกไปนะ
พอบล็อกไม่ให้ติดต่อคนร้ายยังข่มขู่อีกฮะ
มันหาช่องทางติดต่อกลับมาจนได้
แล้วก็ข่มขู่ว่ามีแอคเคาน์หลายบัญชี
เดี๋ยวจะตามก่อกวนตามคุยตามพูดตามขอยื่นข้อเสนอไปเรื่อย

ส่วนเกรสพัสสิตานะครับ
บอกว่าโดนข้อความลักษณะทำนองเดียวกันเลยนะ
คนร้ายน่าจะคนเดียวกันส่งข้อความมาขอซื้อชุดชั้นใน
โดยเฉพาะเส้นขนขนเพชรอะไรพวกนี้

จะให้ถึงเส้นละสามแสนแปดหมื่นบาท
ต่อเส้นนะเธอก็กลัวมากฮะต้องมาแจ้งความ

นักแสดงสาวตูนพิมปวี
บอกว่าได้รับข้อความจากคนร้ายคนนี้ลักษณะแบบนี้เหมือนกัน
เลย ขอจ้างให้เป็นภรรยาลับโดยขอจ้างสามเดือนสามเดือนนี้
เสนอเงินให้หนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืม ด้วยช่วงนี้ด้วยค่ะตูรู้สึกว่ามันเป็นช่วงที่แบบเราก็ค่อนข้างเครียดอยู่แล้วแล้วพอเรา
เจออะไรแบบเนี้ยคือมันอาจจะไม่ได้ทำ
ยตรงแต่ว่าทางด้านจิตใจมันก็ค่อนข้างกระทบอะ มันรู้สึกแบบมันมันระแวงระวังไป
หมดเลยว่ามันใช่แต่ที่สำคัญอะคือตอนนี้คือเขาละลานแล้วเขาก็ขู่ว่าเขาจะตามไปทุกทุกทุกที่ไม่ว่าเราจะ เราเกรงว่าจะ
เขาก็จะตามตามตามมันกลัวจะ นี่แหละค่ะมันคือมันน่ารำคาญนะ ก่อกวนเรา

ซึ่งตูรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูใกล้บ้านเรา
เราก็คือระแวงว่าเขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่เขตไหน

เจ้าหน้าที่วันนี้ก็รีบตรวจสอบเบื้องต้นให้นะครับ
เป็นชื่อแล้วก็รูปของบุคคลอื่นไม่ใช่เจ้าตัว
เพราะว่าผู้เสียหายที่เขาถูกแอบอ้างไปเนี่ย

หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบไป

เขาถูกแอบอ้างทั้งรูปทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะครับ
แล้วก็มาบอกปอทไว้ก่อนแล้วก็แจ้งความด้วย
เพื่อที่คนร้ายจะได้ไม่ไปก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับใครอีก
แล้วก็แสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองด้วย
ใจแน่นอน กระทบกับเวลาทำงานเขาแน่นอนนะครับซึ่งตัวผมด้วยและส่วนหนึ่งส่วนที่อาจจะมีหลายคนที่เขา เขาคิดว่าเป็นความจริงเขาอาจจะเกลียดชังเรา ขอเรียนทุกท่านนะครับอาจจะเป็นทั้ง เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนใน เฟซบุ๊ก หรือว่ามีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ
ที่เคารพนับถือกันถ้าเห็นข้อความนี้โพสต์ขึ้น
หรือว่าแชทไปหาใครนะครับ ให้รู้ได้เลยว่ามันไม่ใช่ผมนะครับ ผมตัวจริงอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีข้อ
มูลกรุณาส่งข้อมูลให้ผมนะครับเพื่อเราจะตามหาติดตามคนร้ายตัวจริงนะครับ ตำรวจบอกว่าจากพฤติกรรมของคนร้าย
เนี่ยจะมีความผิดเข้าข่ายความผิดมาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ
เป็นการคุกคามทางเพศโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
ข่มขู่คุกคามทางเสรีภาพมีโทษจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกินหกหมื่นบาท
ส่วนเรื่องการไปแอบอ้างชื่อรูปของคนอื่นมาใช้ทางเฟซบุ๊ก
มีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะครับ
แต่คาดว่าคนร้ายคนนี้น่าจะเป็นกับคนที่เคยส่งข้อความไปหาดาราผู้หญิงหลายคน
เพราะลักษณะข้อความจะเหมือนกัน
คนล่าสุดที่เจอแบบนี้คือคุณโบแวนด้าภรรยาของคุณปอทฤษฎีพระเอกดัง
นะฮะเพราะว่าคุณโบแวนด้าเนี่ยเคยออกมาเปิดเผยว่าเนี่ยมีคนส่งข้อความมาแบบเนี้ย

ให้เป็นภรรยาลับแบบนี้แบบนั้นแบบนี้อย่างนี้น่าจะเป็นคนคนเดียวกัน